ส่วนเรื่องของการเมืองในที่สุดเขาก็กลับมาจนได้
ร้อยเอกธรรมนัฐย้ายกลับไปที่พักพลังประชารัฐพร้อมกับพลพัก
ก็เป็นการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับพลเอกประวิตรวงสุวรรณในการขยับเข้าใกล้เก้าอี้นายกไปอีกนิดหนึ่งนะครับ
แล้วเขาจะได้รับหน้าที่ในการคุมพื้นที่ไหนติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
งานนี้ไม่ได้มามือเปล่าแต่เอาสมาชิกในทีมจากพักเศรษฐกิจไทยมาด้วย
นับรวมได้สิบสองชีวิตทั้งหมดล้วนแต่เป็นสสมือโปรขาเก๋าเจ้าของพื้นที่เดิมทั้งสิ้น
และมาพร้อมกับมุกเดิมกับประโยคที่ว่าไม่มีการต่อรองเรียกร้องตำแหน่งอะไรทั้งสิ้น
การมาของร้อยเอกธรรมนัฐก็เหมือนกับการติดปีกให้กับพยักเท่าอย่างลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
หัวหน้าพักพลังประชามรัฐให้มีความหวังขยิบเข้าใกล้เก้าอี้นายกรัฐมนตรีอีกหน่อย
โดยร้อยเอกธรรมนัฐจะได้รับตำแหน่งแม่ทัพฝ่ายเหนือดูแลรับผิดชอบศึกด้านทิศอุดร
นั่นจะทำให้การเลือกตั้งครั้งหน้าสนุกขึ้น
แต่การเมืองเมื่อมีคนเข้าก็ต้องมีคนออกและการออกจากพักทุกครั้ง
ไม่ว่าพักไหนก็ล้วนแต่จะมีสตอรี่ทั้งสิ้น
แม้แต่พักประชาธิปไตยจ๋าอย่างก้าวไกลก็ไม่มีข้อยกเว้น
เมื่อนายคริสโปตรานันผู้ร่วมก่อตั้งพรรคอนา
และมูลนิธิเส้นได้เผยสาเหตุการลาออกจากการเป็นสมาชิกพักก้าวไกล
เพราะทนไม่ได้กับระบบโปลิสปูโรที่ทุกเรื่องสำคัญต้องเป็นการตัดสินใจของคนกลุ่มเล็ก
แทนที่จะเป็นสมาชิกพักดั่งเจตนารมณ์ที่ตั้งพักกันมา
นอกจากนี้ยังไม่เห็นด้วยกับบางนโยบายโดยเฉพาะเงินบำนานของคนที่อายุเกินหกสิบปีเดือนละ สามพัน บาท
ที่นายคริสบอกว่าหากนโยบายนี้สำเร็จรัฐบาลจะมีรายจ่ายจาก แปดหมื่น กว่าล้านเพิ่มเป็น สามแสนหกหมื่น ล้านบาททันที
และภายในสิบปีคนสูงอายุหกสิบปีขึ้นไปจะกลายเป็นยี่สิบล้านคน
เมื่อเป็นเช่นนี้ประเทศไทยเตรียมรับหายนะได้เลย
แน่นอนว่าเมื่อมีการกล่าวหาเช่นนี้ก็ต้องมีการชี้แจงกลับ
แต่ยอมรับว่าหลายเรื่องพักน้อมรับและจะนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น
ซึ่งพักพยายามพิสูจน์ตัวเองให้สังคมเห็นว่าเราพยายามทำการเมืองที่แตกต่าง
บนเส้นทางการเมืองไม่เคยง่ายทุกพักมีทั้งจุดดีและจุดด้อย
มีทั้งคนดีและคนไม่น่ารักแต่ทุกพักก็ต้องเดินหน้าต่อไป
ซึ่งระยะทางผลงานและอุดมการจะเป็นบทพิสูจน์ว่าพักไหนของจริง
และพักไหนเป็นของปลอมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน